ติดตามความพร้อมในการเตรียมการพระราชวิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
ในการพระราชวิธีบรมราชาพิเศษรัชกาลที่สิบพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองนั้น
จะมีพิธีพลีกรรมตักน้ำครับ
เป็นการตักน้ำจากสถานที่สำคัญทั่วประเทศเลยมารวมกันนะครับ
นะฮะแล้วก็เป็นการนำขึ้นทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกตามโบราณราชประเพณีครับ
โดยใช้คนโทเป็นภาชนะในการบรรจุน้ำอภิเษก
ติดตามขั้นตอนการผลิตคนโทน้ำอภิเษกด้วยความพิถีพิถันสมพระเกียรติจากรายงานครับ
หลังจากได้รับพิมพ์เขียวหรือแบบคนโทน้ำอภิเษกที่ออกแบบโดยสำ
ช่างสิบหมู่กรมศิลปากรแล้ว สุขชาติโคสบดี สำนักโรงองค์รัตนโกสินทร์เซรามิกสี่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
จึงรีบนำมาถอดแบบกลึงจากปูนปลาสเตอร์แล้วปรับแก้ไข
จนได้ต้นแบบคนโทน้ำอภิเษกที่ทำขึ้นจากปูนเหลือง
จากนั้นนำไปทำแม่พิมพ์หรือเคสโมปลาสเตอร์
โดยช่างเซรามิกจะนำแม่พิมพ์แต่ละชิ้นส่วน
ตากทิ้งไว้ประมาณสามวันจนแห้งมาประกอบเป็นรูปทรง
เพื่อหยอดน้ำดิน ดินอย่างดีราคาตันละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวม สอง ตัน
ถูกนำมาผสมด้วยสูตรเฉพาะของโรงโอ่งรัตนโกศิลปเซรามิกสี่
ในเครื่องกวนที่ใช้ใบพัดพลาสติกหรือสแตนเลสที่มีความสะอาด
กวนจนได้ค่าความถ่วงจำเพาะที่เหมาะสมกับการนำมาใช้ผลิตคนโทน้ำอภิเษก
ที่จะใช้ในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพัน
เมื่อมาถึงขั้นตอนหยอดน้ำดินลงแม่พิมพ์ให้เต็ม
ขั้นตอนนี้จะต้องใช้ความพิถีพิถันเพื่อไม่ให้ดินเกิดรอยต่อ
หอดแล้วทิ้งไว้ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมง แล้วจึงเทน้ำดินออก
หอดน้ำดินอีกครั้งแล้วทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
ถึงจะแกะพิมพ์และทิ้งไว้อีกประมาณหนึ่งวันเพื่อให้ดินคงตัวแล้วจึงนำมาตกแต่ง
ทิ้งไว้อีกสามวันจึงนำไปเผาดิบด้วยความร้อนเก้าร้อยยี่สิบองศาเซลเซียส
เซรามิกที่ได้จะยังคงมีลายที่คมชัดและขาวผุดผ่อง
จากนั้นนำไปเคลือบด้วยน้ำยาซึ่งทำให้ความคมชัดของลายกระจังลดลง
นำไปเผาครั้งที่สองด้วยอุณหภูมิ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส
ใช้เวลาเผา สิบสอง ชั่วโมง และทิ้งไว้ให้เย็นตัวอีก สิบสอง ชั่วโมง
คัดเลือกใบที่มีดีที่สุดนำไปเขียนลายกระจังและเส้นขอบด้วยสีทอง
ซึ่งเป็นสีที่มีส่วนผสมของทองคำแท้อยู่ร้อยละสิบ
ซึ่งจะทำให้สีที่ได้เป็นสีทองสุขใสเหมือนทองคำจริง
พร้อมติดสติ๊กเกอร์ตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
และตราสัญลักษณ์ประจำแต่ละจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดด้านละข้าง
แล้วจึงนำไปเผาด้วยเตาไฟฟ้าเป็นครั้งสุดท้าย
ในขั้นตอนนี้จะต้องเผาด้วยความร้อนที่สม่ำเสมอ
จึงจำเป็นต้องเลือกใช้เตาไฟฟ้าเผาด้วยอุณหภูมิ แปดร้อย องศาเซลเซียส
ใช้เวลา ห้า ชั่วโมง แล้วทิ้งไว้ให้เย็นอีก สิบสอง ชั่วโมง

ทำให้การเผาแต่ละรอบทำได้เพียงสิบใบ
ระยะเวลาการผลิตที่มีเพียง สี่สิบห้า วัน

ต้องวางแผนการผลิตอย่างรอบครอบ

แม้จะมีท้อแต่ก็ไม่ถอย
แทบจะทุกวันหรือนับชั่วโมงได้เนี่ยปัญหาเกิดกับเราตลอด นะแต่เราก็ ว่างานนี้เป็นงานสำคัญเป็นงานอันทรงเกียรติเป็นพระราชพิธีเรา ต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จต้องทำให้ดีที่สุด เราก็ เป็นกำลังใจอย่างยิ่งกับเราก็คือพระองค์ท่าน
สิบนะพระราชวงศ์ทุกพระองค์ถือว่า เป็นกำลังใจให้กับเรา เซรามิกเคลือบขาวทรงน้ำเต้าลายกระจังทอง
หรือคนโทน้ำอภิเษกทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใบ
ผลิตออกมาได้อย่างงดงามสมพระเกียรติ
ปากคนโทมีความกว้างสิบเซนติเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบ เซนติเมตร

จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดกิโลกรัม

ที่เคยได้รับความไว้วางใจจากกระทรวงมหาดไทย
ให้ผลิตคนโทน้ำในโอกาสมหามงคล
ในสมัยรัชกาลที่เก้าถึงสองครั้ง

ถือเป็นเกียรติและความภูมิใจที่สุดยิ่ง
ของครอบครัวและทีมช่างอีกครั้ง

ในรัชสมัยรัชกาลที่สิบ